ถูกครูประจำชั้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตี
จนตัวโอ้โหมีรอยฟกช้ำเต็มร่างกายไปหมดเลยนะคะ

ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
สองสามีภรรยาชาวบ้านตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของเด็กชายวัยสี่ขวบนักเรียนชั้นอนุบันหนึ่ง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบางนางเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะคะ
เพราะว่าลูกชายถูกครูสาวอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นครูประจำชั้น
ทำโทษอย่างรุนแรงเป็นแผลเหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ
พ่อแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานไปรับลูกชายกลับจากโรงเรียน
แล้วก็สังเกตว่าลูกงอแงร้องไห้บอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าโดนครูตี
ตอนแรกพ่อกับแม่ก็ไม่ได้สนใจคิดว่าลูกชายก็คงจะไม่อยากไปโรงเรียนตามประสาเด็กนะคะ
แต่พอไปอาบน้ำให้ลูกเจอรอยเขียวช้ำไปทั้งตัวแบบนี้ค่ะ
เป็นรอยตีอยู่ที่หลังอย่างที่เห็นก็เลยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรพานทอง
แล้วก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเป็นแผลยาวเลยนะคะ
นางสาวนภาพัฒน์วงมณีนินอายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้อำนวยการศูนย์
บอกว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง
มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบเหตุการณ์ดังกล่าว
ครูที่ก่อเหตุเป็นครูอัตราจ้างตอนนี้สั่งให้พักงานชั่วคราวแล้วนะคะ
แล้วก็จะนัดไปสอบถามรายละเอียดและสาเหตุที่ทำโทษเด็กอีกครั้งค่ะ